ข่าวแรกคุยเรื่องฝุ่นก่อนเลยเพราะว่าโอ้โหเป็นห่วงจริง
วิกฤตครับเชียงรายวันนี้
ผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจเต็มโรงพยาบาลไปหมด
คุณผู้ชมคุณพระราพร โอ้โหมันแผลงฤทธิ์น่าดูครับฝุ่นฮะ
มหาวิทยาลัยบอกว่าไม่ต้องมาเรียนนะไม่ต้องมาเรียนแบบที่
มาที่มหาวิทยาลัยออนไซต์ไม่ต้องมา
เมืองที่มีมลพิษทางอากาศมากที่สุดในประเทศ
คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
เป็นดัชนีคุณภาพอากาศที่อยู่ในระดับอันตรายนะครับ
ผมอยากจะให้ดูคุณผู้ชมทีมข่าวของเรา
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับไปลงพื้นที่
เกาะติดสถานการณ์ฝุ่นที่จังหวัดเชียงรายพบว่า
นี่คือน่านฟ้าฮะเมฆไปไหนอะ
น่านฟ้าของจังหวัดเชียงรายถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นทั้งหมดครับ
มองไปนอกหน้าต่างเครื่องบิน
โอ้โหคุณผู้ชมข้างล่างเนี่ยนี่นี่
นี่คือเอากล้องกดต่ำลงมาแล้วนะ
ไม่เห็นเลยครับข้างล่างแม้จะมีเทือกเขาสูงก็ตาม
ธรรมดาเนี่ยบินไปเชียงรายเนี่ยนะครับ
พอถึงระดับหนึ่งเนี่ยใกล้จะลงแล้วเนี่ย
มันต้องเห็นบ้างล่ะภูเขาในเชียงรายเนี่ย ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นแบบนี้ที่เชียงราย
ค่าฝุ่นที่วิกฤตในพื้นที่ติดต่อกันหลายวัน
ทำให้วันนี้นะครับโรงพยาบาลแม่สายคลาคล่ำไปด้วยผู้ป่วย
ที่มารักษาโรคระบบทางเดินหายใจ
ตาแดงนะครับตาอักเสบมากันเพียบเลยคุณผู้ชม
บางส่วนไปซื้อยาตามร้านขายยารับประทานแทนนะครับ
เพราะโรงพยาบาลคนแน่น ขณะที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
อำเภอเมืองเชียงรายครับประกาศเลื่อนนัดผู้ป่วยออกไปก่อน
กว่าสถานการณ์ฝุ่นจะดีขึ้น ผู้ป่วยบางรายนะครับ
ไม่ให้ประชาชนออกจากบ้าน เช่นเดียวกับที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ประกาศงดการเรียนการสอนในชั้นเรียนทุกรายวิชา
ที่จะมาเรียนในมหาวิทยาลัยระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม
ถึงสิบเจ็ดเมษายนเลยครับ ยาวสงกรานต์ไปเลยฮะ
โดยให้ไปใช้วิธีการสอนทางออนไลน์แทน
การแข่งขันกีฬาไม่ต้องพูดถึง
กีฬานี่นะถ้ามันแข่งขันกันนะครับ
แล้วมันก็ต้องเหนื่อยต้องสูดลมหายใจเยอะขึ้นกว่าปกติ

ในวันที่สี่เมษายนนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อนครับ
เพราะฝึกซ้อมไม่ได้เดี๋ยวจะหายใจเอาฝุ่นเข้าไป
มันจะเรื่องอื่นเลย นางสาวรจเลขกันตรีสมบัติครับ
เธอเป็น ขออภัยฮะนางรจเรขกันตรีสมบัติ
เป็นเครือข่ายแก่นำภาคประชาชนเชียงรายระบุว่า
ตอนนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากหมอกควันไปเวลานานแล้วนะ
ทุกคนต้องสวมหน้ากากสองชั้นแสบตาน้ำหูน้ำตาไหลไปหมด
ชาวบ้านทนไม่ไหวยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
ซึ่งหากยังไม่มีการแก้ไขเครือข่าย
ภาคประชาชนคนแม่สายจะยกระดับไปยื่นหนังสือ

รู้ๆกันก็คือหลักๆก็คือมาจาก
การเผาไร่ข้าวโพดโดยเฉพาะเขตเพื่อนบ้านเนี้ย
ในเมื่อนายทุนค่ะเราขอขออนุญาตพูดเลยค่ะ
นายทุนอะ เขาเอาแต่ได้
เขาไม่นึกถึงว่าชุมชนที่อยู่ตรงนี้เขาเดือดร้อนตรงไหน
แต่ถ้าคุณอะต้องการรายได้ตรงนั้นอะ
แต่คุณมีการแก้ไขปัญหาที่จะตามมาอย่างเงี้ย
การเผาไร่เกษตรเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้
เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
ตอนนี้เราขอแค่ดูแลเราให้ดีกว่านี้ค่ะ

คุณแม่ท่านหนึ่งที่เชียงใหม่ส่งมา
นี่คือเลือดกำเดาของลูกครับ

อันนี้คือจากเด็กนะคะไม่ใช่ จากเด็ก ใช่ฮะ

มลภาวะทางอากาศที่นั่นทำให้ประชาชนนะครับ
อายุขายลดลงสิบปีนะ
อีกหน่อยชาวเหนือน่าจะชะตากรรมเดียวกัน
คนจะป่วยเป็นโรคปอดโรคหัวใจเส้นเลือด
นะครับแล้วก็มะเร็งกันระนาว

ขณะที่ท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีครับ

ท่านก็พูดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีบอกว่า
กำชับเรื่องของการเผานะฮะ
การเผาเนื่องจากมีจุดฮอตสปอตในหลายพื้นที่เหลือเกิน
ส่วนจะมีการยกระดับเป็นวาระของอาเซียน
หรือไม่นั้นพลเอกประยุทธ์ระบุว่า
กระทรวงการต่างประเทศได้มีนะครับ
การขอความร่วมมือไปก่อนหน้านี้แล้ว
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ระบุว่าท่านสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
บอก ต้องทำตามกรอบของกรมควบคุมมลพิษนะ
ซึ่งในระดับพื้นที่ต้องไปหารือกันและหามาตรการ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนครับ
ไม่ดีขึ้นเลยแล้วแย่ ลงด้วยนะคะครับ
ชาวเหนือดูแลตัวเองกันดีๆเลยนะคะ